แต่คราวนี้ค่ะรถยนต์ไปอยู่บนรางรถไฟตอนตีสองที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ
นี่คุณผู้ชมเห็นไหมจอดกระพริบไฟผ่าหมากอยู่แบบนั้นน่ะ

นั่นน่ะสิคือหลายคนถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น
หน้ารถนะหน้ารถด้านขวามีรอยเฉียวชนจนยุบ
แล้วยางหน้าซ้ายมันแตกหมดเลย
แม็กซ์โอ้โหครูดบี้ไปกับตรงรางรถไฟอะค่ะ
แล้วเนี่ยมาจอดขวางอยู่ตรง รางรถไฟสายเหนือแล้วก็อีสาน
เจ้าหน้าที่นะก็ต้องลากรถ
ลากรถคันนี้ยกรถคันนี้ให้มันพ้นทางรถไฟ

คนขับรถคันนี้เป็นผู้หญิงค่ะอายุยี่สิบสี่ปี
คือเธอขับมาคนเดียวแล้วเธอก็ไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรหรอก
แต่ว่ารักษณะเธอเมาคุณดูล้อหน้าแม็กซ์เมื่อกี้

บอกแบบนี้ไม่ชินเส้นทางค่ะ
หลงเข้ามาตรงทางรถไฟเนี่ย
ตำรวจที่สนทุ่งสองห้องเนี่ยนะก็ต้องเอาตัวเธอไปสอบปากคำ
แล้วก็วัดแอลกอฮอล์ก็ต้องดำเนินการตามขั้นตอนแล้วค่ะ
ซึ่งพนักงานรถไฟประจำสถานีบางเขนบอกว่า

ได้ยินเสียงเหมือนกับรถขับมาแบบเร็วมากเลย
หลังจากนั้นรถก็วิ่งเข้าไปในเขตรางรถไฟ
มุ่งหน้าจะไปหลักสี่เจ้าหน้าที่ตามหยุดหยุดหยุดหยุดหยุดหยุดก่อนครับหยุดก่อนครับ รถเนี้ยขับมาประมาณห้าร้อยเมตรอะแล้ว ที่เขาหยุดเพราะอะไรอะแม็กมันไม่เหลืออะไรแล้วอะ ใช่จมแล้วอันนี้คือตอนที่เจ้าหน้าที่พยายามที่จะ จมไปเลย
เหมือนกับเอารถออกจากตรงรางรถไฟใช้เวลาเป็นชั่วโมงนะคะ นั่นน่ะสิไม่นั้นเกิดเป็นเหตุสลดเลยนะ ดีรถไฟไม่มา น่าจะเมาหรือเปล่า